ด้านอดีตนายกสมาคมสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์
วัย แปดสิบสอง ปีชาวออสเตรเลีย ก็ได้เปิดใจนะคะถึงความรู้สึกครั้งหนึ่ง
ที่เคยได้แข่งขันเรือใบกับพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
นับเป็นความภาคภูมิใจและความทราบซึ้งที่จะไม่มีวันลืมค่ะ
นายปีเตอร์คัมเมนส์วัย แปดสิบสอง ปี สัญชาติออสเตรเลีย
อดีตนายกสมาคมสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์
ได้เปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้มาทำงานที่สหประชาชาติในตำแหน่งฝ่ายประชาสัมพันธ์
ทำหน้าที่ในการแจ้งข่าวให้กับสำนักพิมพ์ต่างๆ
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้ถูกสั่งให้ไปทำข่าวเกี่ยวกับกีฬาเรือใบที่วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ซึ่งในวันนั้นมีนักกีฬาเรือใบไทยรวมกันเกือบ สามร้อย คนที่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
และมีตัวเองเป็นชาวต่างชาติเพียงแค่คนเดียวที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
นายคามินส์บอกว่ารู้สึกผูกพันกับพระองค์ท่านเป็นอย่างมาก
นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พระองค์ได้ตรัสกับนายคัมมินส์ว่า
ให้กลับมาพบกับข้าพเจ้าที่วังไกลกังวลได้ทุกเมื่อที่ต้องการ
ไม่เคยถือพระองค์ถึงแม้ว่าพระองค์ท่านเป็นถึงพระมหากษัตริย์
แต่ยังทรงมีพระอารมณ์ขันและทรงโปรดปรานกีฬาเรือใบอย่างมาก
สร้างความประทับใจอย่างสุดซึ้งในชีวิตนี้ที่ได้ใกล้ชิดกับพระองค์ท่าน
เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงที่มาของภาพถ่ายที่ยืนอยู่กับพระองค์ท่านสองต่อสองบริเวณริมชายหาด
นายคัมมินส์เล่าให้ฟังว่า ภาพนี้เกิดขึ้นที่ชายหาดหัวหิน
ซึ่งพระองค์ท่านได้มีพระราชปฏิสันถารหลังการแข่งขันเรือใบ
นายคัมมินเซียงเล่าอีกว่าพระองค์ท่านทรงเป็นนักกีฬาเรือใบที่มีพระปรีชาสามารถอย่างสูง
จากที่เห็นในข่าวที่ทรงได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันในอดีตที่ผ่านมา
ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการกีฬา
นายคามินส์ยังบอกด้วยว่า หลังจากทราบว่าพระองค์ท่านเสด็จสวรรคต ก็รู้สึกเสียใจอย่างมาก
ไม่เคยรู้สึกเสียใจเท่านี้มาก่อน ดีใจที่ได้อยู่ในเมืองไทยและได้เล่นเรือใบกับพระองค์ท่าน
โดยบอกว่าชีวิตที่เหลือจะขออยู่ที่ประเทศไทย และขอเป็นข้ารองพระบาทพระองค์ท่านไปจนวันสุดท้ายของชีวิต